พี่พศอานนท์ของดิฉันค่ะ

เนาะเอ๊ะมันทะเลาะกันหรือเปล่าคะ
อย่าว่าแต่แบบแฟนคลับตกใจพี่พศก็ตกใจค่ะ
ก็เลยต้องรีบบึงรถนะคะมาเปิดใจถึงบันเทิงไทยรัฐ
ขอบคุณมากอุตส่าห์ขับรถมาให้เราเลยค่ะ
จริงแล้วเนี่ยคือไม่ได้มีปัญหากับโรงหนังอีกค่ายเลย
เพียงแต่ทางต้นสังกัดเห็นว่าหนังเสือเพจหนึ่งมันตลกมาก

เมษายนไม่มีปัญหายังได้ฉายเหมือนเดิมไม่โดนเลื่อน

ช่ส่วนประเด็นที่พี่พศเนี่ยโพสต์เรื่องน้องรักนิกกี้ณฉัตร

คือพี่พศก็โพสต์ในฐานะที่ร่วมงานกันมาเยอะนะคะ
บอกว่าวอนให้ทุกคนเห็นใจนิกกี้บ้าง
เพราะว่าก่อนหน้านี้นิกกี้ก็มาปรึกษาเรื่องที่จะไปง้อก้อยนี่แหละ

ตอนที่คบกับก้อยนิกกี้ไม่ได้มีคนอื่น

มันดูเจ้าชู้คนก็เลยเข้าใจผิดแบบนั้น
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจของนิกกี้ก็ยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

ทุกคนบอกว่าอย่าเพิ่งไปทัวร์ลงไอ้นิกกี้มันเลย
ให้กำลังใจหน่อยค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

แล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะนะ

เราก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปอะไรกับเขาได้
คาแรคเตอร์มันอะแต่บางครั้งคนคนคนแบบอย่างเงี้ย

ก็ยังคุยกับมันอยู่มันก็ยังเศร้าอยู่นะ
แต่เดี๋ยวมันก็คงทำใจได้เพราะว่า

เป็นช่วงทำใจกันแต่ก็ให้กำลังใจน้องมัน
บทไม่มีกับป้ารัตนาของจริงคุณผู้ชม
ติดตามได้หกเมษายนค่ะ